ติดตามความคืบหน้าเหตุสลดนี้นะฮะ

พ่อเพิ่งกลับมาจากการไปทำนามา

คว้าไม้ท่อนหนาเลยนะฮะ
ทุบศีรษะพ่อจนเสียชีวิตอยู่คาบ้าน
ส่วนผู้เป็นแม่นะกำลังถูกลูกชายคนนี้ลากตัวไปเหมือนจะทำร้าย
โชคดีที่เพื่อนบ้านชาวบ้านเขามาห้ามได้ก่อน

ใช่นะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะฮะในพื้นที่ของหมู่สิบสามบ้านเม็กตำบลจังหา
อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบบ้านที่เกิดเหตุนะครับ
ใต้ถุนบ้านพบศพนายสะพานหินอายุเจ็ดสิบห้าปี
มีแผลฉีกขาดที่ใบหน้าสามแผล
แผลยาวประมาณ สี่ถึงห้า เซนติเมตร

พบกับท่อนไม้ยาวประมาณแปดสิบเซนติเมตรเป็นท่อนใหญ่เลยคุณ

แล้วก็มีจอบอีกหนึ่งด้ามวางอยู่ใกล้คอกวัว
คาดว่าเป็นอาวุธที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุนะครับ
ตำรวจจับกลุ่มผู้ก่อเหตุไว้ได้ก็คือ

นายทองอินอายุสี่สิบสี่ปีนะฮะ
หลังก่อเหตุไปนั่งอยู่บนเปรย์ที่บ้านของพี่สาว

สภาพยังอยู่ในอาการเมาเหล้าพูดจาวกวนอยู่เลยนะครับ
ส่วนนางน้อยอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีแม่ของผู้ก่อเหตุเล่าให้ฟังว่า
ก่อนเกิดเหตุสามีกับลูกชายได้นั่งที่เตียงใต้ถุนบ้าน
ซึ่งลูกชายกินเหล้าเมากินตั้งแต่เช้าเลย
และตัวสามีก็ออกไปทำนา
และทีนี้พอกลับมาจากทุ่งนาเห็นลูกชายยังนั่งกินเหล้าอยู่เลย
ตัวสามีหรือพ่อก็เลยบ่นบ่นลูกชาย
ทำให้ลูกชายโมโหจับพ่อเหวี่ยงลงกับพื้นก่อนนะคุณนะ
แล้วก็ใช้ท่อนไม้ตีเข้าที่ใบหน้าจนพ่อแน่นิ่งไปแล้ว
แต่ลูกชายยังไม่หนำใจคุณเอาจอบมาตีซ้ำอีกสองครั้ง
ผู้เป็นพ่อนั้นเสียชีวิตนะครับ

แล้วเหมือนกันนะฮะที่เกือบโดนลูกทำร้ายแล้วรอดชีวิตมาได้
เพราะว่าเพื่อนบ้านเข้าไปช่วยครับเพื่อนบ้านคนหนึ่งที่เห็นเหตุการณ์เล่า
ว่าได้ยินเสียงเอะอะโวยวายนะฮะจึงรีบวิ่งเข้ามาดู
ก็เจอคุณตาเนี่ยนอนแน่นิ่งไปแล้วส่วนนายทองอินลูกชายเนี่ย
กำลังลากแม่ไปกับพื้นเลยคุณทีนี้ตัวเขาเองก็เลยเข้าไปห้าม
แล้วก็รีบดึงตัวผู้เป็นแม่ออกมาช่วยเหลือไว้ได้อย่างปลอดภัย
ไม่งั้นไม่รู้ว่าลูกชายมันจะเอาไม้มาทุบแม่หรือเปล่านะครับ
จากนั้นก็รีบแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้มาระงับเหตุนะครับ
ตำรวจได้คุมตัวนายทองอินพร้อมของกลางไปที่สพจังหาร

แล้วก็ล่าสุดผู้สิทธิ์ข่าวเดินทางไปที่บ้านที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งญาติได้นำศพผู้ตายมาตั้งบำเพ็ญกุศลไว้บริเวณใต้ถุนบ้าน
ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของคนในครอบครัวญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนบ้านนะครับ
โดยนางอ๋อยอินทิศรซึ่งเป็นลูกผู้ตายอีกคนนึงนะ
เป็นพี่สาวของผู้ต้องหาเล่าว่าปกติน้องชายก็พักอาศัยอยู่กับเมียและลูก
แต่เพิ่งจะเลิกลากันได้ประมาณหกเดือนก่อน
หลังจากนั้นน้องชายก็เปลี่ยนไปเลยนะคุณนะนิสัยเปลี่ยนไปเลย
ที่เคยทำงานทำการช่วยทำไร่ไถนาก็เอาแต่กินเหล้าเมา
ทีนี้พอกินเหล้าเมาแล้วเป็นยังไงต่อก็ต้องทะเลาะกันสิคะ
ทะเลาะกันกับพ่อแม่จนพี่สาวบอกว่าทนไม่ไหวแล้วนะ
เห็นน้องทะเลาะกับพ่อแม่แบบนี้พี่สาวต้องพาพ่อกับแม่ไปอยู่ด้วย
แต่พ่อแม่ก็เข้าใจแหละก็รักก็ห่วงลูกชายอะต่อให้ไปแล้วเนี่ยนะ
ก็ยังกลับมาอยู่ที่บ้านหลังนี้แล้วพี่สาวบอกว่าโหเนี่ยเป็นการสูญเสียคุณพ่อ
มันเป็นความเสียใจนะแต่น้องชายเนี่ยก็ต้องปล่อยให้เขาได้ชดใช้กรรมนั่นแหละ
อุตส่าห์พาพ่อแม่หนีจากเงื้อมือไปแล้วนะ
ใช่แต่พ่อแม่ยังรักไงแล้วก็ห่วงกลับมาอยู่ที่บ้าน
ใครจะคิดล่ะว่าคนที่พ่อแม่รักคนที่พ่อแม่ห่วงอย่างลูกชาย
จะเป็นคนฆ่าพ่อด้วยมือของลูกเอง
ส่วนคุณยายน้อยนะฮะซึ่งเป็นแม่ของผู้ก่อเหตุ
แล้วก็เป็นภรรยาผู้เสียชีวิตก็เล่าว่าบอกว่า
รู้สึกเสียใจมากที่สูญเสียสามีด้วยน้ำมือของลูกชายแท้
ก็อยากให้เจ้าหน้าที่พาลูกชายมาขอขมาศพพ่อก่อน
อย่างน้อยวิญญาณของพ่อก็คงจะอโหสิกรรมให้ลูกชายนะครับ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหากับนายทองอินผู้ก่อเหตุ
คือทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายนะครับ

ส่วนตัวผู้ก่อเหตุเองก็สาภาพว่าสาเหตุที่ทำไปนะครับ
เพราะว่าเมาขาดสติมีความเครียดสะสม
หลังจากเลิกรากับภรรยาระหว่างมีปากเสียงทะเลาะกับพ่อ
เพราะว่าพ่อดุด่าว่าเขากินเหล้า
จนเขาบันดาลโทษะนะครับ
แล้วก็พลั้งมือทำร้ายพ่อจนเสียชีวิตนะฮะ